คุณผู้ชมคะมาดูอีกเรื่องหนึ่ง
ที่ไม่รู้ว่าเรื่องนี้คดีจะพลิกหรือเปล่า
เพราะว่าเป็นข่าวที่เราก็นำเสนอต่อเนื่องเหมือนกัน
เนื่องจากคุณย่าพาหลานสาววัยสิบสามปี
ที่บอกว่าหลานมีอาการพิการทางสมอง
แล้วถูกหมอยาสามัญประจำบ้าน
ชื่อว่าหมอแก้วอายุแปดสิบกว่าปี

แล้วก็ให้ตังค์เด็กสามร้อยบาทเด็กกำเงินออกมาค่ะ
ทีนี้ทีมข่าวของเรามีโอกาสได้ไปคุยกับหมอแก้ว
หมอแก้วนี่ท้าสาบานเลยนะ
แล้วก็ยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเอง
เรื่องนี้เล่าให้ฟังก่อนมันเกิดเหตุการณ์
เมื่อต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
คือย่าได้พาหลานสาววัยสิบสามปี
ก็อ้างว่ามีอาการพิการทางสมอง
แล้วก็ถูกหมอยาที่ชื่อว่าหมอแก้ว
วัยแปดสิบหกปีเป็นเพื่อนบ้านนะคะ
อยู่ติดกันเนี่ยคือปิดบ้านขัง
แล้วก็ลงมือกระทำชำราวหลาน
แถมให้ตังค์หลานมาสามร้อยบาท
บอกว่าให้ตังค์มาแล้วเนี่ยห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลกรุงหยัน
ที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็น้องวัยสิบสามปีเนี่ยนะคะก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าวันที่เกิดเหตุ
คือน้องจะเดินตามไปเอาแมว
แล้วแมวมันเดินเข้าไปในบ้านของหมอแก้ว

ทีนี้พอเข้าไปถึงในบ้านจะไปตามแมวเนี่ย ปรากฏว่าหมอแก้วเนี่ยปิดประตูขังเอาไว้หลายชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็มัดมือมัดเท้าน้องวัย สิบสาม
หลังจากนั้นค่ะปล่อยตัวน้องออกมา
ในมือน้องกำเงินอยู่สามร้อยบาท
แล้วก็ย้ำกับน้องด้วยนะว่าห้ามบอกใคร
น้องบอกด้วยค่ะว่าครั้งนี้
ไม่ใช่ครั้งแรกที่โดนทำแบบนี้
แต่ถูกข่มขืนกระทำชำราวมาแล้ว

ฟังเสียงน้องวัย สิบสาม ปีคนนี้หน่อยค่ะ

ไงเพราะว่าลูกไม่รู้อยู่ไหนตามหาไม่เจอ
แล้วก็สงสัยสงสัยบ้านหมอแก้วก็เลยไปดักรออยู่ที่ประตูหลัง
แล้วก็เห็นว่าหมอแก้วเปิดประตู

เพราะว่าคุณย่าของน้องบอกด้วยนะ
ว่าเหตุการณ์ที่ย่าแจ้งมันเป็นเรื่องจริง

หวังจะเอาเงินตามที่ถูกกล่าวหา
เพราะว่าตอนที่รู้เรื่องแล้ว
มีการเจรจากันก่อนหน้านี้
แล้วมีพยานเนี่ยนะเป็นชาวบ้านเนี่ย
มารับทราบด้วยเรื่องของการเจรจากัน
ตอนนั้นหมอแก้วยอมรับว่ากระทำชำราวเด็กจริง
แล้วหมอแก้วก็พยายามที่จะเจรจาขอชดใช้ค่าเสียหาย

เรื่องนี้จะดำเนินคดีถึงที่สุด

เพื่อเรียกความเป็นธรรมให้กับหลานสาว
ก็เลยมีการร้องเรื่องนี้ผ่านสื่อนะคะ

เราก็เลยไปสอบถามหมอแก้ว

ผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยแหละค่ะก็
ชื่อเต็มว่านายกิ่งแก้วป้อมเพชรนะคะ
นายกิ่งแก้วหรือว่าหมอแก้วบอกว่า เสียใจนะ ครับ

ทั้งๆที่ตัวหมอแก้วเองก็รู้จัก แล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวของน้องผู้หญิงเนี่ยมานาน
แล้วเด็กหญิงวัย สิบสาม ปีเนี่ยเคยเข้ามาขโมยเงินในร้านหมอแก้วหลายครั้ง
ครั้งหนึ่งเนี่ยร้อยหนึ่งบ้างสองร้อยบ้างแต่หมอแก้วเนี่ยไม่ได้คิดจะไม่ได้ติดใจเอาความอะค่ะ
ไม่ได้คิดจะไปแจ้งตำรวจอะไรเพราะว่าสงสารเด็ก จนล่าสุดเนี่ยน้องเนี่ยเข้ามา
ขโมยเงินในร้านไปห้าร้อยบาทแล้วโดนจับได้พ่อเลี้ยงของน้องเนี่ยนำเงินมา
คืนให้ หมอแก้วบอกว่าส่วนตัวเนี่ยนะคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็น
เพราะว่าย่าของเด็กเนี่ยกุเรื่องขึ้นมาต้องการจะแบล็คเมลต้องการ
จะเรียกเงินจากหมอแก้วเป็นเงินถึงหนึ่งแสนบาท แล้วตอนที่ผู้สื่อข่าวของ
เราไปสัมภาษณ์เนี่ยนะคะคุณอรพันธ์ขันทองคำเนี่ยก็ไปพูดคุยกับหมอแก้วตอน
ที่คุยกันอยู่เนี่ยนะหมอแก้วเนี่ยนะพนมมือยกมือขึ้นมาเหมือนกับเป็น
การสาบานต่อหน้าฟ้าดินนะคะว่าไม่ได้กระทำแบบที่ถูกกล่าวหาแล้ว
หมอแก้วยังท้าด้วยนะให้ญาติของน้องวัยสิบสามปีเนี่ยไปสาบานต่อ
หน้าพ่อท่านคล้ายวาจาศิษย์ เอ่อ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมืองนครศรีอะค่ะแล้วก็
เตรียมที่จะแจ้งความดำเนินคดีกลับเหมือนกันเอาเดี๋ยวไปฟัง
เสียงหมอแก้วที่ถูกกล่าวหาหน่อยนะคะ

คือเขาปั้นเรื่องขึ้นมาเอง
เขาบอกอันนี้ผมก็รู้เขาเขาว่ามันตามเข้ามาเอาแมวเสร็จแล้ว
เขาว่าเขาว่าผมมันปั้มข่มขืน คือเขาพูดให้หนัก
สาธุพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ ผมขอสาบทสาบานต่อหน้าพระท่านคล้ายไม่

แบ็คเมย์พูดง่ายว่าแบ็คเมย์นะ
นี่นะคะคุณผู้ชมได้ฟังข้อมูลจากทั้งสองฝ่ายไปแล้ว
ทีนี้ค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปสอบถามจากพันตำรวจโทเกษมจอมพงศ์
เป็นรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูทรทุ่งใหญ่นะคะ
บอกว่าคดีนี้มีข้อสงสัยว่าเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ ห้า ตุลาคมที่ผ่านมา
แต่ว่าญาติของเด็กเนี่ยเข้าแจ้งหลังจากที่เรื่องเกิดไปแล้วประมาณสักสัปดาห์
อีกทั้งการเก็บคราบอสุจิของผู้ต้องสงสัยไปตรวจ
การตรวจอวัยวะเพศของเด็กหญิงผู้เสียหาย
ผลตรวจของหมอที่ออกมาเนี่ยนะคะ
บอกว่าไม่พบร่องรอยการถูกข่มขืน
ดังนั้นตำรวจบอกว่าเรื่องนี้จะต้องเรียกย่าของเด็ก
จะต้องเรียกคนในครอบครัวมาสอบอีกรอบนึง
เพราะว่าจะต้องการพิสูจน์หาความจริงให้กระจ่าง
ถ้าเกิดว่าฝ่ายใดแจ้งความเท็จเนี่ย
จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายฐานแจ้งความเท็จ
ทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหาย
ก็อย่างที่บอกแหละค่ะไม่รู้ว่าคดีนี้จะพลิกหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้รอการทำงานของตำรวจอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะครับ